ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีคลิปคลิปหนึ่งเผยแพร่ออกมาทางโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เป็นนักเรียนหญิงรุ่นพี่รุ่นน้องเขาตบตีกันเนี่ยนะคะ
มีคนเขาพยายามไปห้ามเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ห้ามไม่สำเร็จ
คนที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
จนคุณแม่บอกว่าอยากจะให้ตำรวจหรือว่าครู
เรียกคู่กรณีมาเคลียร์หน่อยเพราะน้องตอนนี้เจ็บจนไม่กล้าไปโรงเรียน
กลัวรุ่นพี่ตบอีกรอบนะคะ
ไปดูคลิปการตบตีกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ

อยู่ที่กลางท้องถนนแบบนี้นะคะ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
แม่ของนักเรียนรุ่นน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าน้องเรียนอยู่มสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพานทอง
คุณแม่ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพานทอง
บอกว่าลูกสาวถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายร่างกาย

เพราะว่ารุ่นน้องตอนนี้คือรุ่นพี่ขออภัยค่ะ
รุ่นพี่อ้างว่าเป็นลูกทหาร
ทำให้ลูกสาวไม่กล้าไปโรงเรียนเลยตอนนี้
กลัวลูกจะเสียการเรียนเนื่องจากรุ่นพี่มีการข่มขู่
ห้ามเอาเรื่องนี้เรื่องที่ตีกันไปบอกผู้ปกครอง
ไม่งั้นเธอโดนอีกแน่นอน
ขณะที่นักเรียนรุ่นน้องบอกว่า
ก็ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มรุ่นพี่กลุ่มนี้นะ

จู่เดินไปกับเพื่อนเดินไปอยู่ดีนี่แหละ
รุ่นพี่เข้ามาหาเรื่องและพูดท้าทายว่า
ตบใช่ไหมจากนั้นก็เปิดฉากตบกัน
กลายเป็นฉากสุดมันในคลิปที่ปรากฏนี่แหละนะคะ
ฟังเสียงเด็กนักเรียนรุ่นน้องค่ะ
ไม่มีค่ะไม่รู้จักกันเมื่อวานนี้แค่ไปกับเพื่อนแล้วไม่ได้ใส่รองเท้าไปเขาบอกว่า พร้อมตบ

ใช่ค่ะ

มองธรรมดามองเล่นๆแบบมองเผินๆ

ก็บอกว่าพอตบเสร็จเขาบอกว่าจะกลับไป

ฟ้องแม่
จอกันเนี่ย เขาเขาขู่ว่าไงบ้าง เขาขู่ไงบ้าง
เขาพูดไงบ้าง บอกว่าอย่ากลับไปฟ้องแม่นะ
วันหลังอย่าซ่านะเขาบอก
ตำรวจเอกภาสกรทุนทรัพย์นะคะเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพานทอง
บอกว่าคู่กรณีที่ได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทก็เข้ามาแจ้งความพร้อมกันทั้งสองฝ่าย
แล้วก็มอบหมายให้รองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนดูแลคดีนี้
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
คดีนี้เป็นคดีทำร้ายร่างกายใครที่อยู่ในเหตุการณ์ถูกดำเนินคดีทุกคนแน่นอนเพราะถือว่าเป็นคดีอาญาส่วนข้อหารุมทำร้ายร่างกายอันนี้จะต้องไปตรวจสอบหาพยาน
หลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็จะสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ